คุณผู้ชมคะหลังจากที่คุณพิงกี้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมา
ถ้าเกิดว่านับเวลาย้อนไปก็คือ สามสิบ พฤศจิกาหกห้า ใช่ครับ
จนถึงวันนี้สองเดือนแล้วนะคะ
แล้วภาพที่จะให้คุณผู้ชมเห็นต่อไปนี้เป็นภาพครั้งแรกที่คุณพิงกี้ออกงาน
ปรากฏตัวออกสื่อนี่คืองานบวงสวงค่ะ
เป็นงานบวงสวงภาพยนตร์มาแล้ว
ลุคผมสั้นทำสีผมแบบนี้

ใช่ค่ะหน้าตาคุณพิงกี้ดูสดใสนะคะ
แต่ดูเหมือนแบบยังผอมไปนิดนึงนะ
เนี่ยคุณพิงกี้ เนี่ยสวยแล้ว
ใช่ค่ะนี่สื่อไปรอเพียบเลย
ไม่ตั้งรอจะสัมภาษณ์แล้ว
นี่ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกค่ะ
หลังจากที่ได้รับอิสรภาพมาตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายน
คุณพิงกี้มาในลุคแบบนี้เป็นสาวผมสั้น
เธอตัดสินใจคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยการรับแสดงภาพยนตร์เรื่องกุมาร
ซึ่งก็มีการจัดพิธีบวงสวงไปเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ
และเนี่ยพอออกมาปรากฏตัวครั้งแรก
ในที่สาธารณะอย่างเป็นทางการสื่อมวลชนไปรอทำข่าวเยอะ

ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องกุมารยืนอยู่ข้าง
คุณพิงกี้เธอบอกค่ะว่าเธอมีกำลังใจดี
แล้วบรรยากาศแบบนี้ เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคย
สภาพจิตใจตอนนี้เหมือนกับผ่านการปฏิบัติธรรมมา
พอออกมาเสร็จแล้วช่วงส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับตัวเอง
ก็จะฝึกสมาธิรวมถึงเธอก็จะละหมาดนะคะ

บอกว่าชีวิตเธอเหมือนละครเรื่องหนึ่งเลย
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
เธอมั่นใจเต็มร้อยในความจริง
มั่นใจในความยุติธรรมว่ารออยู่ที่ปลายอุโมง
อยากฟังเสียงของเธอไหมให้ฟังเสียงค่ะ
เรียกได้ว่ามันเป็นวัตตะวัตตะสงสาร
ก็คือเหมือนเราได้เข้าไปเรียนรู้ชีวิต
แล้วก็ได้ไปพบเจออะไรบางอย่างในประสบการณ์สุดโต่งค่ะ
คิดว่าแบบนี้จะพูดว่าเราไม่ใช่แบบคนที่ไปเบียดเบียนใคร
เพราะฉะนั้นบางทีชะตากรรมมันก็แบบ
พัดพาสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตเราใช่ป่ะ
ว่าเราจะตั้งรับแล้วก็มองมันแล้วก็หาเหลี่ยมของมัน
ว่าเราจะ มองมันยังไงให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็วันนี้ก็ถือว่า

ค่ะ ได้อ่านตลอดไหมคะตั้งแต่ออกมาตั้งแต่แบบ

กี้ต้องบอกเลยนะพอมาตรงนี้
ไม่ค่อยได้พอยิ่งมันเสพอะไรเยอะไม่ได้
เพิ่งแบบเกิดใหม่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันไม่สามารถตามโซเชียลได้เลย

คุณพิงกี้ก็ให้สัมภาษณ์อยู่
พักใหญ่เลยนะคะแล้วก็เล่าถึงคุณแม่ด้วย
เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็ยังอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
คุณพิงกี้บอกว่าคุณแม่ปรับตัวได้ดี
แต่ว่าก็อายุเยอะแล้วอาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะว่ากระแสข่าวมันมาเยอะเหลือเกินคุณสืบสกุล
ว่าคุณแม่ของคุณพิงกี้ติดหนี้การพนัน
อันนี้คุณพิงกี้บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ส่วนเรื่องขายบ้านหลังที่เป็นข่าวเนี่ยคุณพิงกี้บอกว่าอ๋อหลังนั้นน่ะขายไปนานมากๆแล้วนะคะไม่เกี่ยว
กรณีนี้คือบ้านนั้นเนี่ยเป็นบ้านเก่าของคุณพ่อคุณแม่ แล้วนักข่าวก็ถามค่ะว่ามีคนให้กำลังใจในขณะเดียวกันก็เหมือนกับแบบมีคนวิจารณ์ด้วยนะ คุณพิงกี้ก็บอกว่าใช่มันห้ามไม่ได้อยู่แล้ว ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลย
เหมือนกับเราไปห้ามบางคนแบบผายลมไม่ได้
คุณพิงกี้บอกว่าเข้าใจในมุมมองของทุกคนนะคะ
ส่วนเรื่องของกำไรอีเอ็มกลายเป็นกระแสดราม่านะ
ใช่ค่ะคือทนายความบอกว่าตอนนี้นะ

ซึ่งถ้าเกิดว่าสารยังไม่ตัดสินก็ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่

เป็นคำร้องจากทนายความต่อสาร
ที่ขอให้คุณพิงกี้ได้ถอดกำไรชั่วคราว
เพราะมันมีความจำเป็นไงเธอต้องแสดงหนัง
เดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายหนังจบก็จะกลับไปใส่กำไรอีเอ็มเหมือนเดิม
ถามว่าแล้วเมื่อไหร่ถึงจะถ่ายหนังจบล่ะ
เห็นบอกว่าน่าจะใช้เวลาในการถ่ายหนังหกเดือน
แต่ในโลกโซเชียลเขาดราม่ากันเรื่องนี้
บอกว่ามาตรฐานในการที่ให้ปลดกำไรอีเอ็มเนี่ย